ส่วนประเด็นเรื่องของการทำงานของตำรวจที่สภ.บางปะอินเนี่ยนะคะ
วันนี้เนี่ยพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ไปที่สพบังปะอินนะคะก็ไปกำชับการทำหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ให้ความเป็นธรรมในการทำคดีนี้ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของน้องหญิง

สำหรับตำรวจที่ปฏิบัติงานล่าช้าในคดีนี้มีคำสั่งย้ายออกมาเรียบร้อยนะคะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ค่ะก็ลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้นะคะ
ก็มีการประชุมร่วมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานกลาง
ทีมพิสูจน์หลักฐานจังหวัดพระนครศรียุธยา
ทีมสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรียุธยา
และพนักงานสอบสวนสพบังปะอิน
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตลอดการพูดคุยกันเนี่ยค่ะ
ท่านก็ตำหนิตำรวจสพบังปะอินนะ
ที่ทำงานไม่รัดกลุ่มทำให้เกิดความเสียหายนะคะ
ระหว่างการหารือเนี่ยรองผบตรก็เชิญแพทย์เชิญพยาบาลของโรงพยาบาลการุณเวช
มาสอบถามด้วยค่ะว่าตอนรับตัวน้องหญิงเข้าไปเนี่ยเป็นยังไง
รายละเอียดของบาดแผลการทำการรักษาเนี่ยเป็นยังไง
ก็คุยกับคุณหมอกับพยาบาลสักครึ่งชั่วโมงนะคะ
พลตำรวจเอกศีวราก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยค่ะวันนี้ไปตรวจสอบไปกำชับพนักงานสอบสวน
ทำคดีนี้นะคะว่าให้ทำคดีอย่างเป็นธรรม
สั่งการให้ทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งตรวจสอบขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ในสังกัดทั้งหมด
ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มีอยู่สองจังหวัดนะคะ
ส่วนในรายละเอียดทางคดีไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในสำนวนคดียืนยันว่าตำรวจท้องที่ได้มีการดำเนินการกล่าวโทษผู้ต้องหาในคดีนี้ไปแล้ว

ส่วนถ้าทางครอบครัวจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับทางกองบังคับการปราบรามในข้อหาอื่น
พลตำรวจเอกศีวราบอกว่าทำได้นะคะ
ทั้งสองหน่วยงานดำเนินการทางคดีได้พร้อมกันค่ะไม่มีปัญหา
ก็ไม่จำเป็นต้องโอนสำนวนไปให้ทางใดทางหนึ่ง
ตอนนี้ในส่วนของข้อหาก็แตกต่างกัน
ถ้าจะไปกองบังคับการปราบรามก็ไปได้
ก็จะให้ทางตำรวจในพื้นที่ดำเนินการก็ได้ควบคู่กันไปได้ทั้งสองทาง

คือคดีนี้มันก็คาบเกี่ยวอยู่หลายพื้นที่นะฮะ
ทั้งจุดที่เป็นร้านเหล้านะ
จุดที่ขับรถไปกัน
จุดที่น้องหญิงตกรถเทลเลอร์
มีใครทำให้ตกอะไรยังไงหรือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะ
อย่างที่ครอบครัวเขาบอกว่าวันแรกที่ไปเนี่ย
ไม่ลงไม่แจ้งความแค่ลงบันทึกประจำวันอะไรแบบนี้
มีคำถามว่าตำรวจทำงานแบบไหนอะไรยังไง
ล่าสุดครับพลตำรวจรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ระบุว่าในส่วนของการตรวจสอบการทำงานของตำรวจ
ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสามพื้นที่นะครับ
เบื้องต้นทางตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
มีคำสั่งให้ภูมิกับการสพบังปะอิน
ภูมิกับการสพพระอินราชา
ผู้กำกับการสพเมืองปฐุมธานี
และตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
ให้ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ
ประจำกองบังคับการจังหวัดของตนเองนะครับ
เพื่อตรวจสอบขั้นตอนการปฏิบัติงาน
หลังจากทางครอบครัวผู้ตายระบุว่าทำงานล่าช้า
จนต้องไปร้องทุกข์ที่กองปราบ
โดยการให้ไปช่วยราชการดังกล่าว
ยังไม่ถือว่าขาดจากตำแหน่งเดิมนะฮะ
คือสั่งการให้ผู้บังคับการจังหวัด

ลงมาดูแลคดีนี้อย่างใกล้ชิดด้วย
แล้วก็ขอให้ทางครอบครัวมั่นใจได้ว่า
ทางกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
จะให้ความเป็นธรรมในคดีนี้อย่างแน่นอน
ค่ะก็คดีนี้ค่ะทำให้มีคำสั่งย้าย
นายตำรวจในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องสามสถานีนะคะ

จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีคำสั่งย้าย
ผู้กำกับการตำรวจภูทรบางปะอิน
พันธุ์ตำรวจโทสมานศรีอรุณรอง

และร้อยตำรวจเอกประเสริฐศักดิ์วงภูผานนท์พนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
ประจำการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรพระนครศรียุธยา
สาเหตุก็คือทำคดีล่าช้าไม่เป็นไปตามคำสั่ง
นอกจากนี้ค่ะมีคำสั่งย้าย
พันธุ์ตำรวจเอกนรดมมารสีผู้กำกับการตำรวจภูทรพระอินราชา
พันตำรวจโทพัทระ พัทระนนท์ประไพศาลรองผู้กำกับการตำรวจภูธรพระอินทราชา
พันธุ์ตำรวจรีนัทพัฒน์สังประเสริฐสารวัตรป้องกันและปราบปราม
และร้อยตำรวจเอกกฤษเขม่นเขตการรองสารวัตรป้องกันและปราบปราม
สาเหตุก็คือเรื่องของการปล่อยประละเลย
ให้มีการเปิดสถานบริการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด

ก็ไม่ได้ค่ะก็ถือว่าตำรวจปล่อยประ ละเลยค่ะ ใช่

ยังมีอีกนะคะนอกเหนือจากพื้นที่พระนครศรีธุยานะคะ
พลตำรวจรีสุรพงศ์ถนอมจิตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
มีคำสั่งย้ายพันธุ์ตำรวจเอกพีรพลโชธโชติกะเสถียร
ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานี
พันธุ์ตำรวจโทสมยศดำจันทร์รองผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานี
พันธุ์ตำรวจรีภัยรัฐวันนี้สารวัตรสอบสวน
ปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
อันนี้เป็นประเด็นเรื่องของการชนะสูตรค่ะ
เหตุผลก็คือทำสำนวนชนะสูตรพลิกศพล่าช้า
ไม่เป็นไปตามคำสั่งที่ตำรวจกำหนดนะคะ
ก็สาม สามท้องที่ สามประเด็นในคดีนี้นะคะคดีเดียวกัน ครับ อืม
คือตำรวจก็จะมาว่าประชาชนไม่ได้ว่าเนี่ย
พอมีเรื่องมีราวก็ชอบไปร้องสื่อ
ชอบไปโพสต์ในสังคมออนไลน์
เพราะเวลาที่เขามีเรื่องแล้วเข้าไปหาท่าน
แล้วท่านไม่รีบทำคดีไม่ทำให้เขาอย่างเต็มที่ไง
ค่ะ ก็มีหลายคดีค่ะคุณภาคภูมิ
ที่ต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นก็คือ
ในชั้นของพนักงานสอบสวนที่มันมีจุดที่มันไม่สมบูรณ์
ใช่ไหมต้องรอให้เขากระโดดอาคารศาลลงมาแล้วก็เสียชีวิต
ถึงจะมาพลิกมารื้อคดีกันเนี่ยนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบเอกสารเรื่องการชนะสูตรศพ
ของน้องหญิงเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
ญาตินำไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กระทรวงยุติธรรมนะครับ ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ระบุว่าสาเหตุการตายของน้องหญิงนั้นเกิดจากสมองช้ำเลือด
โหลกศีรษะแตกจากการกระแทกด้วยของแข็งไม่มีคม
ญาตินำไปตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่ามีเลือดออกภายในสมองหลายแห่ง
ทั้งบริเวณด้านหน้าด้านหลังและด้านขวารวมถึงบางส่วน
ยังมีเลือดออกที่เยื่อบุโพรงสมองด้านในและด้านนอก
พร้อมทั้งมีอาการสมองบวมทำให้ไปกดทับเนื้อสมองบางส่วน
อีกทั้งกระดูกต้นคอและกระดูกสันหลังยังตรงและสมมาตร
พบอาการปอดช้ำพร้อมเลือดออกที่ไซนัสของใบหน้า
ซึ่งเป็นความเห็นที่ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ
แต่ว่าในรายงานของการตรวจพิสูจน์เนี่ย
ไม่มีข้อความใดที่บ่งชี้ว่า
กระโหลกศีรษะของน้องหญิงมีรอยแตกหลายรอย
ที่เกิดจากการตีหลายครั้งนั้น

เนี่ยหลายรอยเนี่ยมันจะเกิดจากการถูกตีหรือเปล่า

แต่ว่าอย่างคุณอัจฉริยะเขาตั้งข้อสังเกตว่า

ทำไมกระดูกต้นคอกับกระดูกสันหลังเนี่ย

คือตรงแบบเหมือนไม่มีคนที่กระดูกลงมา
ตกลงมาแล้วแอ๊กหักอะไรแบบนี้เลย

ควรจะเป็นแผลที่ฝั่งซ้ายสิ

หรือถ้าจะเป็นการพลิกตัวระหว่างที่ร่วงลงมา
มันก็ควรจะมีแผลอะไรที่มันมากกว่านี้อะไรอย่างนี้

อาจจะมีเศษดินเศษฝุ่นอะไรติดอยู่ที่เสื้อผ้ามันก็ควรจะมี

ก็อาจจะเป็นไปได้ที่น้องหญิง

แต่สาเหตุเพราะอะไรน้องถึงกระโดดลงมาเนี่ยมันต้องเอาให้ชัด
คือตอนนี้มันมีข้อมูลจากการตรวจพิสูจน์หลักฐานภายในรถนะคะคุณภาคภูมิ
คือตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาบอกว่า
ในรถเทรลเลอร์มันมีค้อนเหล็กอยู่
เขาก็เอาค้อนเหล็กนี้ไปตรวจ

คือตอนแรกคาดว่าเอ๊ะเป็นอาวุธที่ใช้ทำร้ายน้องหญิงหรือเปล่า

พอเอาไปตรวจสอบเนี่ยมันไม่เจอคราบเลือดที่ค้อนเหล็กอันนี้นะคะ
แล้วก็พอไปตรวจเก็บดีเอนเอในรถเทรลเลอร์
ก็ไม่มีคราบเลือดของน้องหญิง
ไม่มีดีเอนเอของน้องหญิงที่เป็นลักษณะของเลือด
ของการถูกทำร้ายในรถเนี่ยมันยังไม่มี
เดี๋ยวตำรวจพิสูจน์หลักฐานจะเก็บหลักฐานในรถอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง

เพื่อความสบายใจของทางครอบครัวเขาด้วยนะ
คือถ้าตำรวจตรวจจนชัดแล้วก็แน่นอนว่ามันเกิดจากแบบนี้

แต่ถ้าให้เขารับโดยที่มันยัง

มันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่มันดูแล้วมัน
ไม่ชัดเจนเขาก็รับไม่ได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราพาย้อนรอยไปดูเส้นทางต่าง
จุดเกิดเหตุในคดีของน้องหญิงกันหน่อยนะครับ
ว่าตามลำดับวันเวลาต่างแล้วเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นและมีจุดไหนบ้างนะครับ

เรารวบรวมแล้วก็วิเคราะห์มานะครับท่านผู้ชมครับ
จุดเกิดเหตุที่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องหญิงนะครับ

หอพักของเป็ดอยู่ในซอยนครชัยมงคล
ซึ่งเป็นจุดที่ในออฟกับในท็อป
มารับเป็ดกับหญิงโดยขับรถกระบะมานะฮะ
หลังจากนั้นก็ขับรถกระบะไปที่ปั๊มน้ำมันบางจาก
อยู่หน้าซอยร้านเหล้านะครับ

แล้วก็ขับรถกระบะไปที่ปั๊มน้ำมันบางจากหน้าซอยร้านเหล้า

จุดที่สองเป็นจุดร้านเหล้านะครับ
อยู่ติดกับโรงแรมแห่งหนึ่งย่านบางปะอิน
เป็นจุดที่ทั้งน้องหญิงเป็ดท็อปแล้วก็อ๊อฟ

จนกระทั่งถึงเวลาประมาณตีสี่
ทั้งสี่คนก็พากันออกไป

โดยเป็ดและท็อปขับรถกระบะไปส่งหญิงกับออฟ

จุดที่สามเป็นปั๊มน้ำมันร้างครับ
อยู่ใกล้กับสาราทางเข้าวัดขนอนใต้
จุดนี้มันมีลานจอดรถอยู่
นายออฟจอดเทลเลอร์ไว้ที่นี่

บอกว่าท็อปต้องรีบไปขึ้นงาน

ก่อนที่เป็ดกับท็อปแยกตัวไปนะครับ
แล้วก็ทิ้งให้หญิงต้องขึ้นรถไปกับออฟ

ก็ขับรถไปยังจุดที่สี่

โดยมีน้องหญิงนั่งอยู่บนรถอยู่ด้วย

ตรงจุดนี้ ห่างจากจุดตรงนี้ไปอีกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรอะค่ะ
อันนี้เป็นจุดที่หกค่ะ
นี่ยังเป็นจุดที่ห้าอยู่นะคะในออฟจอดลงไปปัสสาวะข้างทาง
แล้วก็น้องหญิงยังนั่งรออยู่ในรถนะคะ
คือจากปั๊มเชลมาตรงจุดที่ปัสสาวะแล้วก็ไปต่ออีกจุดหนึ่งจุดที่หกก็คือ
จุดที่หกจะห่างจากจุดที่อ๊อฟลงไปปัสสาวะข้างทางเนี่ยสองสามร้อยเมตรนะคะ ครับ
จุดนี้เลยคุณผู้ชมที่อ๊อฟอ้างว่าน้องหญิงกระโดดลงมาจากรถ
จนทำให้น้องหญิงเสียชีวิตในที่สุดนะคะ
คือออฟบอกว่าไม่รู้เลยว่าสาเหตุที่น้องหญิงกระโดดลงไปคืออะไร
อยู่ดีน้องหญิงก็เปิดประตูรถแล้วก็กระโดดออกไป
แต่ออฟบอกว่าก็เห็นน้องหญิงร้องไห้ตั้งแต่ก่อนขึ้นรถแล้ว
ร้องไห้ตลอดก็ไม่รู้ว่าน้องหญิงร้องไห้ทำไม
ก็ถามว่าน้องหญิงร้องไห้ทำไมน้องหญิงก็ไม่ตอบ
แล้วอ๊อฟเองก็ได้ยินตอนที่น้องหญิงโทรศัพท์หาเพื่อนรุ่นพี่
ว่ากลัวกลัวกลัวอยากกลับบ้านแล้วร้องไห้อะค่ะ

แต่ออฟก็ไม่รู้อะไรเลย ออฟอ้างแบบนี้

ตอนที่น้องหญิงโทรเนี่ยมันตรงกับช่วงจอดปัสสาวะค่ะ
ทีนี้ก็เลยสงสัยว่าจริงแล้วอะค่ะ
ระยะทางจากผับหรือว่าร้านเหล้าเนี่ยนะ
ไปถึงหอพักของน้องหญิงเนี่ยนะคุณผู้ชม

แล้วทำไมทั้งเป็ดทั้งท็อปทั้งอ๊อฟเนี่ย
ไม่ยอมไปส่งน้องหญิงที่หอก่อน
จุดที่หนึ่งกับจุดที่สองใช่ไหม
จุดที่ท็อปขับรถมารับเป็ดกับหญิงแล้วไปรับออฟแล้วไปร้านเหล้า คือมันใกล้มากคุณภาคภูมิคุณผู้ชมคือคุณนั่งกระบะ
แล้วทำไมคุณไม่แวะส่งน้องหญิงก่อนที่หอพัก
ทำไมคุณไปนู่นจุดสามจุดสี่จุดห้าจุดหกคุณนึกออกไหม
เออถ้าถ้าบอกเป็ดก็รับปากบอก
โอ้โหเอาหัวเป็นประกันว่าเดี๋ยวจะไปส่งหญิงเนี่ย
คุณก็แวะไปส่งเขาก่อนนิดนึงมันห่างกันยี่สิบกิโลนะเนี่ย
แต่เป็ดกับท็อปแล้วก็ออฟขับรถไปนู่นอะ

ใช่ คุณแวะส่งเขาหน่อยนิดนึงมันใกล้นิดเดียว
คุณไปนู่นอีกยี่สิบกิโลเพื่อไปเปลี่ยนรถ
ให้หญิงไปนั่งกับอ๊อฟแล้วเป็ดก็ไปกับท็อปเนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นประเด็นที่ทางครอบครัวของน้องหญิงเขาสงสัย
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตนะคะคุณพ่อบอกตั้งแต่ต้นเลยว่า
พ่อบอกว่าลูกสาวก็เพิ่งมารู้จักกับเป็ด

ก็เลยถูกตั้งคำถามว่าเอ๊ะ

เพราะว่ามีผู้หญิงที่เคยบอกว่า
เขาก็เคยตกเป็นเหยื่อของขบวนการที่เกิดขึ้น

ถูกนายออฟกระทำบางสิ่งบางอย่าง
แต่ในออฟก็ออกมาบอกว่า

ไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่ามีแฟนอยู่แล้ว

แล้วภรรยาของในออฟก็ออกมาให้ข้อมูล

ทำงานเสร็จกลับบ้านไม่มีปัญหาเรื่องชู้สาว